สนั่นสาวกแบ็คพิงโอ้โหรักมากนะคะ
อย่างน้องลิซ่าเนี่ยตอนนี้นะคะเขามาเมืองไทยใช่ไหมเราแบบดีใจมากที่แบบว่าน้องได้กลับมาบ้านเราถูกไหม
น่ารักมากยิ้มหวานมากแล้วก็มาฉายเดี่ยวร่วมงานอีเวนต์แบรนด์ยาสีฟัน
น้องเป็นพรีเซนเตอร์ค่ะเมื่อวานนี้นะฮะสื่อมวลชนได้รับอนุญาตจากทางงานเข้ามาเก็บภาพน้องลิซ่า
แล้วจะขึ้นร่วมกิจกรรมบนเวทีน้องสดใสน่ารักขนาดไหนคุณผู้ชมไปดูกันเลย
ค่ะ น่ารักคือแบบสวยวันสวยคืนคือมันมันดีไปหมดเลยอะ ใช่ลุคที่น้องมาออกงานเมื่อวานนี้คือ สบายตา
โชว์ตัวให้สื่อมวลชนได้เก็บภาพก่อนขึ้นเวทีกันด้วยปุ๊บปั๊บนะ
แล้วช่วงกิจกรรมในอีเวนต์ค่ะต้องบอกว่ามีช็อตน่ารักเพียบอีกคุณผู้ชม
หลายคนอยากรู้ใช่ไหมปกติน้องลิซ่ามา
ผลงานก็ว่ากันไปอีกเรื่องที่ต้องถามของกิน
กลับมาไทยรอบนี้น้องลิซ่าอยากกินอะไรมากที่สุด
ตอบชัดเลยค่ะอยากกินลูกชิ้นทอด

น้องบอกว่ามารอบนี้ยังไม่ได้กินเลยค่ะพี่
อ้อนด้วยว่าลูกชิ้นต้องมา
คราวที่แล้วจำได้ใช่ไหมลูกชิ้นยืนกินโด่งดังกันทั่วบุรีรำไปเลย

โรตีสายไหมน้องจัดม้วนเป็นคำใหญ่ไปแล้วนะคะ

ลิซ่าบอกว่ามีความสุขมากเลย
แล้วทุกครั้งที่ได้กลับมาเมืองไทยกลับมาบ้าน
รู้สึกว่าอบอุ่นกับการต้อนรับจากแฟนคลับเสมอค่ะ
บอกเลยว่าเหมือนได้กลับมาเจอผู้คนที่แบบ
หันไปทางไหนเราพูดภาษาเดียวกันเนาะ

แล้วก็บอกอีกด้วยว่าไม่ว่าตัวน้องเนี่ย
จะเดินทางไปอยู่ประเทศไหนไปทำงานที่ไหน
สิ่งหนึ่งที่มักได้ยินเสมอก็คือ

ที่มีให้กับทุกคนทั่วโลกตลอดเลยค่ะ
น้องลิซ่าก็เลยอวดรอยยิ้มสวยน่ารัก
ให้แฟนได้เก็บภาพกันมาหลายช็อตเลย
และและและและ
และตัวเลขใช่ไหม
รวมถึงแฟนรายการของเราชอบมากก็คือตัวเลข

คืออย่างนี้ในงานเนี่ยเขามีคำถามบอกว่าเลขนำโชค
ตัวเลขที่น้องลิซ่าชอบเป็นเลขอะไร
บอกทางบ้านแล้วก็แฟนคลับไว้ตรงนี้เลย
น้องลิซ่ามีเลขนำโชคถึงสองตัวด้วยกัน
จะเป็นเลขอะไรนั้นไปฟังเลยค่ะ
ลองดูเจ็ดแปดเจ็ดแปดเจ็ดแปดลอง
เลขเจ็ดมาจากวันเกิดส่วนเลขแปดมันอยู่ในเบอร์มือถือไง
เบอร์หนูมีเจ็ดกับแปดอุ๊ยหลุดพูดอะไรไปหรือเปล่า
มาแค่สองตัวเองแฟนไม่รู้หรอกจ้ะโทรไปไม่ถูกนะฮะ
ต้องขอบคุณน้องลิซ่าด้วยนะคะงวดนี้พี่จัดเต็มคาราเบลแน่นอน
คือน้องไม่ได้คิดอะไรหรอกนะเพราะว่าน้องบอกว่าเลขที่น้องชอบเฉย
แต่ว่ามาไทยรอบนี้น้องลิซ่าก็สร้างรอยยิ้มแล้วก็ความสุขให้กับแฟนได้มากจริงค่ะ
หลังจากนี้จะต้องไปทัวร์คอนเสิร์ตอีกหลายประเทศก็เป็นกำลังใจกับน้องลิซ่า
ดูแลสุขภาพกันให้ดีนะจ๊ะสาว
เห็นเมื่อคืนก็ไปทานอาหารใช่ไหม
ใช่ค่ะเมื่อคืนมีคนมีภาพแชะภาพมาได้ว่าน้องลิซ่าไปทานข้าวต้มร้านดังมานะคะ

น้องไปทานอาหารให้แบบอิ่มอร่อยทุกเมนูที่น้องอยากทานเลยเพราะว่าเดี๋ยวหลังจากนี้ต้องใช้พลังงานอีกเยอะ